หนุ่มลูกศิษย์วัดแห่งหนึ่งย่านเทพารักษ์นะคะมาร้องโซเชียลนะคะ
ตามหากลุ่มคนร้ายที่เข้าไปลุมทำร้ายเขาถึงในวัด
ตัวเขาเองก็บอกว่าไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร

เออ และเนี่ยภาพวงจรปิดจับวินาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
ขณะที่มีคนร้ายสองคนเนี่ยมารุมกระหน่ำทำร้ายร่างกายเห็นไหมคะคุณผู้ชม
เตะทั้งต่อยไม่ยั้งมือทำให้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์วัดนอนล้มลงไปกองกับพื้น
อย่างไม่มีทางสู้หลังคนร้ายลุมซ้อมหนำใจแล้วก็ขึ้นรถเก๋งสีขาวขับหนีออกไปเลยนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะทีมข่าวก็ติดต่อไปยังนายวิทูลเกตแก้วอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเป็นคนที่ถูกทำร้ายในคลิปเนี่ย นายวิทูลเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังค่ะ
ว่าตัวเองก็เป็นลูกศิษย์ของวัดแห่งนี้มานาน

วันเกิดเหตุเกิดเวลาสักประมาณทุ่มเศษ

หลังจากที่เขาเนี่ยซักผ้าจีวรให้กับพระเสร็จสิ้น
จู่มีชายแปลกหน้าสองคนตรงดิ่งเข้ามา
เตะทั้งต่อยทั้งกระทืบจนล้มกับพื้น
จากนั้นหนึ่งในคนร้ายพยายามเข้ามากระชากสร้อยพระในคอนะคะ
ซึ่งมีพระอยู่เกือบประมาณ สามสิบ องค์
แต่ว่าเขาขัดขืนนะคะไม่ยอมให้
ก็เลยถูกกระทืบซ้ำก่อนคนร้ายจะขึ้นรถเก๋งขับหนีไปค่ะ
มีผู้ชายผมเห็นเลยสามคน

แล้วก็รถรถเก๋งอัลติสสีขาวคันหนึ่ง
สกุปปี้สกุปปี้สีแดงหนึ่งคัน
แล้วผู้ชายที่เข้ามาก่อนผมที่เข้ามาทำร้ายผมคนแรก
มีรอยสักเป็นรูปเปลวไฟสีส้มที่คอ
คือเข้ามาก่อนเข้ามาหาผมก่อนเลย
แต่เขาเอาผ้าผ้าปิดปากปิดปากไว้
แต่ผมจำได้อยู่ว่ามีรอยสักเป็นรูปเปลวไฟที่คอ
คือเข้ามาลุมผมเลยผมไม่ทันตั้งตัวไง

ประเด็นที่ว่า ไม่ถูกกันผมว่าผมไม่น่าจะมีครับ
เพราะว่าที่นี่เขาจะรู้จักผมกันหลายคนอยู่ครับ
สร้อยพระก็เต็มคอเลยนะคะแขวนอยู่แบบนี้ค่ะ
นายวิทูลบอกว่าสำหรับพระเครื่องที่ห้อยคอคล้องคออยู่เนี่ย
มีพระเครื่องสำคัญราคามีราคาด้วย
ว่าจะเป็นที่หมายปองของคนร้าย
เช่น พระเหรียญหลวงพ่อปลั่ง ราคาเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
พระกริ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเป็นต้น
เบื้องต้นก็นำหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.บางแก้ว
แล้วก็จะนำเรื่องราวไปร้องเรียนโซเชียล
เพื่อให้ชาวเน็ตเนี่ยช่วยตามคนร้ายมาลงโทษอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ